เพราะว่าหลานชายใส่เสื้อเหมือนโงกุล

แล้วก็ใช้ท่อนเหล็กตีคุณตาท่านหนึ่ง
ทำร้ายคุณตาเนี่ยโอ้เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดจริงฮะ

เนี่ยแล้วคือนอกจากตีนอกบ้านแล้วนะ
เข้ามาในบ้านคุณตานั่งอยู่ตรงบันไดก็โดนฟาดฟาดฟาด
แล้วเขาเพ้อฮะเพ้อเหมือนแบบโอ้โหโลกของเราโลกมนุษย์อะไรไม่รู้อะ
นะฮะเนี่ยก็เลยเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
ขอให้หน่วยงานหรือใครก็ได้เข้าช่วยเหลือและเพจสายใหม่ต้องรอดเข้าช่วยเหลือนะครับ
พาคุณตาไปรักษาแล้วแต่ว่าย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่ง
พอชาวบ้านเขาแจ้งเบาะแสมาตำรวจทำหน้าที่ในการเข้าไปควบคุมตัว
ชายคนนี้ที่ทำร้ายคุณตาหรือว่าชายที่ใส่ชุดโงกุลเนี่ย
คุณผู้ชมมันมีคลิปปล่อยออกมาอีกคลิปหนึ่งนะฮะว่าตอนที่เข้าไปควบคุมตัว
ชายคนนี้เขาต่อสู้เป็นครั้งสุดท้ายกับตำรวจไปดูคลิปกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกู้ภัยเนี่ย
ต้องควบคุมตัวนายวัชิระแหทองอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ชายที่ใส่ชุดโงกุลหลานที่ใช้ท่อนเหล็กเนี่ย
ฟาดร่างกายของคุณตาวัยแปดสิบปีก็คือคุณตาวิชัยนะฮะ
คือชาวบ้านแจ้งมาตำรวจก็เข้าไปควบคุมตัวนะครับ
ตอนควบคุมตัวเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคุณนะ
โอ้โหปรากฏว่าตำรวจก็ทำหน้าที่ยากเหมือนกัน

แล้วก็นายโงกุลผมเรียกชื่อเขาได้แบบนี้ได้ไหม
นายโงกุลก็หันไปหากู้ภัยคนหนึ่งที่มาช่วยตำรวจทำหน้าที่
บอกว่าต่อยหน้ามึงได้ไหมกูไม่ชอบหน้ามึง
แล้วก็สาวหมัดใส่ในจังหวะนี้จนชุลมุนวุ่นวายไปหมดนะฮะ
แต่สุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้อย่างที่เสนอข่าวไปเหมือนกันนะครับ
ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยบุกบ้านของคุณตาไปตอนดึกตอนดื่นนะครับ
เพื่อไปช่วยเหลือคุณตาเอาตัวคุณตาออกไปรักษาพยาบาล

เพราะตอนเข้าไปดูสภาพคุณตาสะบักสบอมมากเลยนะฮะ
แล้วก็มีรอยช้ำมีแผลเต็มตัวไปหมดเลย

นอนอยู่ในกองขยะแบบนี้คุณบนบ้านชั้นสองนะครับ
ก็ตอนนี้หมอกำลังรักษาอยู่นะครับ
มีบาดแผลเต็มตัวแล้วก็อยู่ในสภาวะขาดน้ำ
ยังพบว่ามีเลือดออกในสมองเล็กน้อยด้วยนะฮะ

เพื่อพิจารณาว่าจะต้องผ่าตัดสมองหรือไม่

และหากคุณตาหายดีแล้วกระทรวงการพัฒนาสังคม

จะพาคุณตาเข้าไปพักอาศัยพักพิง
อยู่ที่บ้านบางแคร์ต่อไปเพื่อการดูแลนะ
เพราะดูสภาพบ้านที่อยู่กับหลานชายคนนี้
สภาพบ้านแบบมีแต่กองขยะนะ